รักกันต่อเลยคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นคน
คนจะมีบัตรประจำตัวประชาชนถูกไหม

หมาเขามีบัตรประจำตัวประชากรสุนัขค่ะคุณผู้ชม
เป็นยังไงเหมือนของคนขนาดไหนเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
เพราะว่ามันคิ้วสุดเลยค่ะ
มาค่ะ มาทำบัตรประชาชนน้องหมากันนะคะ

แบบไม่ซ้ำใครเลยนะคะ
เราก็เคลือบพลาสติกให้อย่างดีเนาะ
เป็นค่าขนมน้องหมาด้วย
จ้า ขอบคุณนะคะ ทุกคนให้ตอบรับอย่างดีมากเลย
โอ๊ยมันเหมือนบัตรประชาชนของคนเลย
แล้วที่มองเห็นนั่นน่ะมันไม่ใช่ชิปการ์ดที่มันบันทึกข้อมูลอะไรได้ของจริงใช่ไหม

ตอนนี้ก็ฮอตฮิตกันมากเลยนะคะ
ใครที่เลี้ยงน้องหมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปทำแบบนี้กันคุณผู้ชม
เวลาไปคลินิกทีไรคุณหมอชอบถาม
ชื่อน้องอะไรครับหมายถึงชื่อน้องหมานะ
วันนี้ก็เลยมีบัตรประจำตัวเป็นของตัวเองแล้วนะ
แล้วบัตรแบบนี้ค่ะมันเป็นบัตรแข็งที่เคลือบ
รายละเอียดข้างหน้าเมื่อกี้ดิฉันเห็นดิฉันก็อมยิ้มนะ
คือเขียนเด็กชายมาเวล จันทีนี่นามสกุลพ่อแม่แน่นอนอะ
แล้วก็มีเลขประจำตัวมีวันเดือนปีเกิดมีที่อยู่
มีศาสนาด้วยจ้าระบุศาสนาพุทธนะคะ
ส่วนด้านหลังก็เก็บรายละเอียดแบบเนียนมาก
ดูรูปถ่ายติดบัตรน้องสิคือน้องไม่ได้หน้าตรงนะ
น้องหันข้างเมื่อกี้แล้วก็ไม่ได้บอกส่วนสูงของน้องนะคะ
ก็เรียกว่าในโลกออนไลน์เขาก็ฮือฮากันไง
อยากทำบ้างอะแต่ทีนี้พอมันกลายมาเป็นเรื่องที่แชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
เขาก็วิภาควิจารณ์กันไงว่าอ้าวมันเหมือนบัตรประชาชนเลย
มันเหมาะสมหรือเปล่าเนี่ยทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะ
ก็เลยอยากรู้คำตอบต้องถามอธิบดีกรมการปกครองค่ะ
สายตรงไปถึงอธิบดีธนาคมจงจิระเลยนะคะ แล้วก็ถามว่าท่านอธิบดีคะท่านเห็นหรือยังคะ คนที่รักหมาเนี่ยเขาทำบัตรประชากรสุนัข เหมือนกับบัตรประชาชนประจำตัวหมา มันได้ไหม เออมันได้ไหม
อยากรู้มันผิดกฎหมายหรือเปล่าอธิบดีบอกแบบนี้ค่ะ
มันไม่มีกฎหมายที่จะไปเอาผิดกับคนที่ลอกเลียนแบบนะ
แม้ว่าขนาดบัตรเนี่ยมันจะคล้ายกับบัตรประจำตัวประชาชนของคนก็จริง
แต่เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีส่วนไหนที่บอกว่าเป็นบัตรที่ทางราชการออกให้นี่นา
มันเอางี้คุณนักข่าวคิดง่ายคิดตามผมนะ
เหมือนกับ แบงค์กาโมเห็นไหมแบงค์กาโม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิด
คือบนนั้นมันก็เป็นรูปตัวการ์ตูนแบบชัดเจนไม่ได้ทำเลียนแบบเพื่อให้มันเหมือนเด๊ะ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะตราเตออะไรต่างเนี่ยมันก็ยังมีรูปน้องหมาอยู่แบบชัดเจน
ถือว่าไม่เป็นเรื่องผิดแล้วคนที่ทำเนี่ยเขาก็มีเจตนาทำเล่น
ไม่ได้จะเอาไปใช้ในส่วนราชการ อันนี้ก็ไขข้อข้องใจให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ